ชาวราชบุรีเขาก็ลุมสาบแช่งทำไมถึงใจร้ายเหลือกเกินคุณผู้ชม มีการไปวางยาเบื่อหมากับแมวตาย สิบสาม ตัว มีแมว ตัวหนึ่งกำลังตั้งท้องอยู่ หา ยใจพะงาบพะงาบชาวบ้านพยายามช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ นะฮะ ใจร้าย มากอะไปดูภาพบรรยากาศตอนที่เกิดเหตุเลยครับ โอ้โ ฮ โอ้โ ฮ ใจร้ายจริง ๆค่ะ
ดูสิครับคำถามคือมันไปทำผิดอะไร ถึงต้องไปฆ่าไปแกล้งมันขนาดนี้นะคลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายและโพสต์ในสังคมออนไลน์โดยสมาชิกเพจ Facebook ชื่อว่าช่างนเรศปั้นอุ่นครับ
นะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่วัดนี้ชื่อว่าวัดตัก
ปีนะแล้วก็พระนรงธารวโรอายุ หกสิบสี่ ปี เป็นพระลูกวัดตากแดดที่คอยดูแล
เจ้าหมาเจ้าแมวอยู่นะครับซึ่งตอนที่นักข่าวไปถึงเนี่ยพบว่าพระนรงค์เนี่ยพร้อมกับชาวบ้านกำลังช่วยกันยื้อชีวิตแมวตัวหนึ่ง
แมวตัวนั้นมันตั้งท้องอยู่มันถูกวางยาเบื่อหายใจพงาบพงาบอยู่จะขาดใจอยู่แล้ว
นะก็ช่วยกันสุดความสามารถแต่มันก็เป็นเรื่องเศร้านะครับช่วยไม่ได้มันก็ตายไปนะเดี๋ยวจะมีภาพเจ้าแมวตัวนั้นขึ้นมานะทีนี้ทางด้านของพระนรงค์เนี่ย
นี่คุณผู้ชมดูภาพนี้ เนี่ยฮะ ในท้องมันมีลูกอยู่นะ พยายามทุกอย่างแล้วอะมันก็พยายามจะหายใจ โอ้นี่กำลังช่วยเลยนะคะ
แต่มันก็ไม่ไหวอะนะมันโดนยาเข้าไปอะฮะ สุดท้ายก็เป็นลมหายใจของสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ ทุกคนเศร้ามากเลยนะคือช่วยไม่ได้ครับ
พระนรงค์บอกว่าสุนัขที่ถูกวางยาเบื่อเนี่ยเป็นสุนัขที่อัตมาเลี้ยงเอาไว้ มีญาติโยมไม่เลี้ยงก็ไปปล่อยทิ้งวัดนะช่วงหนึ่งทุ่มของทุกวันเนี่ยอาตมาจะนำอาหารมาให้พวกมันกิน
แต่ว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาตมาต้องออกไปกิจนิมนต์ในหมู่บ้านนะไม่ได้กลับมาตอน๑ทุ่มกลับมาวัดตอน๓ทุ่มแล้วก็รีบหาอาหารไปให้พวกมันกินทั้งหมาทั้งแมวนะฮะปรากฏว่าเอ๊ะเดินหาดูเอ๊ะหมาแมวหายไปไหนหมดเลยเดินตามหาสุดท้ายไปเจอเจ้าหมามีอาการชักเกร็งน้ำลายฟูมปากก็รีบยกมือถือโทรไปหา
มเอ้ยมาช่วยอาตมากันหน่อยเนี่ยหมาแมวมันตายหมดเลยเนี่ยแล้วก็แจ้งตำรวจสภโพหักมาตรวจสอบ พระณรงค์บอกว่าไม่สงสัยคนนอกเลยอาตมาเนี่ยสงสัย ถ้าเป็นคนนอกเข้ามาเนี่ยหมาแมวมันต้องเห่ากันระงมอะ เออ ใช่หมามันต้องเห่ากันเสียงดังลั่นวัดอะ ค่ะอืม มันต้องร้องเพราะว่า แหมคนแปลกหน้าแหละ
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้มันไม่มีเสียงหมาเห่าเลย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนในแหละที่ก่อเหตุขึ้นมา เพราะปีก่อนเนี่ยช่วงเข้าพรรษามันเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งมีคนวางยาเบื่อหมาแมวตายมาแล้วนะฮะชาวบ้านเองเนี่ยก็บอกว่าการวางยาเบื่อหมาแมวในครั้งนี้เชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของคนในอย่างแน่นอนเเออ ค่ะ กิดจากปัญหาขัดแย้งภายในวัดเพราะวันเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าเลยถ้ามีคนแปลกหน้าเข้าไปมันต้องเห่าแบบจะกัดนะฮะดังนั้นเนี่ยคนที่
วางยาเบื่อหมากับแมวเนี่ยต้องเป็นคนในวัดที่หมากับแมวมันคุ้นเคยเป็นอย่างดี จึงไม่ได้มีการเห่าเสียงดัง ชาวบ้านบอกว่ารู้ดีนะว่าใครเป็นคนวาง แต่ไม่กล้าพูด ตอนนี้ชาวบ้านรู้แล้วสงสัยแล้วแต่ ไม่กล้าพูดกลัวแบบ เดี๋ยวไม่ใช่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าไปฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ ค่ะ ค่ะ อ้าว อ้าว ค่ะ
ไปสืบไปดูว่าใช่คนที่ชาวบ้านสงสัยหรือไม่
พระอธิการสุดใจโกวโทเจ้าวาดวัดตากแดด
ฝากไปถึงญาติโยมที่คิดจะนำหมาแมวมาปล่อยที่วัดหน่อย

หรือคนที่ไปทำบุญบางทีหมาแมวมันก็เข้าไปกวนใจ
ฝากคนที่วางยาเบื่อมาด้วย
อย่าทำแบบนี้มันเป็นบาปติดตัวโยมไป
ล่าสุดทางด้านของพระนรงค์พระลูกวัดตากแดด
ก็มีการเดินทางไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ให้ตำรวจนั้นช่วยหาคนผิดมารับโทษตามกฎหมายต่อไป
คิดจะเลี้ยงเลี้ยงดูให้มันตลอดรอดฝั่ง
ค่ะเอาไปปล่อยแบบนี้นี่อาจจะไปสร้างความรำคาญให้ใครเขา
ลองดูกล้องวงจรปิดอาจจะ เป็นเบาะแสสำคัญที่ ช่วยหาคนทำได้นะคะอืม ใช่ครับ